ว่าจะรับแบงค์ใหญ่แบงค์พันแบงค์ห้าร้อยหรือแบงค์ใดก็ตาม
ตรวจสอบแบงค์ที่ได้รับจากลูกค้าก่อนนะฮะ
เพราะว่ามีลูกค้าเข้ามาซื้อของภายในร้าน
แล้วก็เอาแบงค์พันให้

มันเหมือนเป็นแค่กระดาษที่ถ่ายเอกสารมาเท่านั้นเอง
ไม่ใช่ไม่น่าจะเป็นเงินจริงนะครับ
พ่อค้าแม่ค้าเขาเลยเรียกตำรวจให้มาตรวจสอบนะฮะ

เอาไอ้แบงค์พันธุ์ปลอมมาจากไหน
ลูกค้าก็อ้างว่าเก็บได้
ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นแบงค์พันธุ์จริงหรือปลอม
ก็เลยลองเอามาซื้อขายดูนะฮะ

ริมถนนหายโศกที่เทศบาลเมืองร้อยเอ็ดนะครับ

นายวีรศักดิ์สืบผาสุกนะครับ
เปิดเผยบอกว่ามีลูกค้าชายอายุประมาณยี่สิบปีเนี่ย

เดินเข้ามาขอซื้อบุหรี่หนึ่งซอง
ซึ่งตอนนั้นภรรยาของเขาเป็นคนขายให้
แล้วก็รับเงินแบงค์พันธุ์มาจากลูกค้า

ก็รู้สึกเอกใจเพราะมันเหมือนกระดาษนะฮะ

เหมือนเป็นกระดาษที่ถ่ายเอกสารมาเท่านั้นเองอันนี้นะครับ
ตัวของภรรยาของคุณวิทยาศักดิ์เนี่ย
ก็เลยเรียกสามีเรียกคุณวีรศักดิ์มาดู

ทีนี้ก็ถามถามลูกค้าว่าเอาไอ้แบงค์นี้มาจากไหน

เก็บได้ที่ริมคลองที่คูเมืองนะฮะ

ตัวลูกค้าก็บอกเออไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ทีนี้ฮะนายวิทยาศักดิ์พ่อค้าแล้วก็ภรรยาเนี่ยก็

ตำรวจก็บอกว่านี่เป็นแบงค์ปลอมจริง
ทีนี้ต้องควบคุมตัวของลูกค้าชายคนนี้ไปก่อน
ไปที่สพเมืองร้อยเอ็ดก็ต้องไปสอบปากคำนะ
ว่าไปเก็บได้ โดยที่ไม่รู้ว่าเป็นแบงค์ปลอม
แล้วเอามาซื้อขายเอามาซื้อของหรือเปล่า
หรือว่ารู้อยู่แล้วว่าเป็นแบงค์ปลอมทำมา

ส่วนนายวิรสักและภรรยาก็ฝากเตือน
ไปถึงพ่อค้าแม่ค้าทุกร้านเลย

เพราะว่าก่อนหน้านี้ในเขตเทศบาลเมืองร้อยเอ็ด
ก็มีมิจฉาชีพเอาแบงค์พันธุ์ปลอมเนี่ย
มาซื้อของกับพ่อค้าแม่ค้าเหมือนกันนะครับ
กลัวพ่อค้าแม่ค้าท่านอื่นจะตกเป็นเหยื่อนะฮะ